แนะนำข้อมูลประวัติของพี่ใหญ่
ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกสักนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ ค่ะ
พี่ใหญ่เฉลิมพลหงยนต์นะครับปัจจุบันอายุห้าสิบสามปี
มีประสบการณ์ดำน้ำสามสิบสี่ปีนะครับ

ในจังหวัดกาญจนบุรีปัจจุบันเป็นประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือสิบสามชีวิตทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวงเชียงราย
ไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนใช่ไหมพี่

แล้วก็อยู่จนถึงวันที่เจอทั้งสิบสามคนที่เนินนมสาว

และพี่ใหญ่ก็เป็นผู้ที่ดำน้ำในถ้ำเพื่อตามหาทั้งสิบสามคนมาแล้วด้วย

งั้นเอาล่าสุดวันนี้เลยค่ะพี่ใหญ่ปฏิบัติการที่พาทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำจากจุดเนินนมสาวเลยนะคะ

คือเขาบอกว่าโถงหนึ่งถึงโถงสามเนี่ยเดินได้แล้ว

น้ำประมาณห้าสิบเซนอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ฟังจากข้อมูลที่ทีมที่อยู่ที่นู่นนะครับ
จากโถงสามเข้าไปสามแยกจะต้องดำ

สักกี่นาทีช่วงระยะตรงนี้
คือเรียนให้ทราบว่าตรงนั้นเราไม่ได้เข้าไปนะครับ

แต่ตรงนั้นก็คือเป็นจุดที่ต้องดำน้ำทั้งหมด
แต่ดูสุดที่ยากก็ตรงสามแยกที่จะไปพัทยาบีชนะครับ
ซึ่งตรงนั้น สิบห้า เมตรจะเป็นจะเป็นไฮไลท์ที่จุดที่ต้องมุดลงไปแบบคอหารนะครับ
ยากไหมพี่ตรงนี้พี่ใหญ่ได้ดำไหมตรงนี้
ตรงนี้ไม่ได้เข้าไปเขาเป็น เป็นเป็นจุดที่เอ่อจุดที่สามแยกอืม

จุดคอหารแบบนี้พี่ใหญ่ คือโดย โดยสภาพการแล้วเนี่ย
หน่วยซิลเนี่ยเขาแข็งแรงเขาฝึกมาเขาไหวแน่

แต่กับเด็กแบบคนที่เพิ่งฝึกดำน้ำเลย
อันนี้เราไม่นับเรื่องสภาพร่างกายนะเขาคงประเมินกันแล้วว่ามาได้
คนเพิ่งฝึกแบบนั้นแล้วประกบมาสองหนึ่งอย่างนี้

คือเด็กจะไม่ต้องทำอะไรมาก
เพราะว่าเด็กแค่เกาะคนหน้าออกมา
คนหลังเป็นคนดันนะดันเด็กขึ้นขึ้นไป
ตามคนคนแรกไปก็แค่นั้น
แต่ถามว่าเด็กจะสะพายถังไหมไม่ได้สะพาย
เพราะว่าคนหน้าคนน่าจะเป็นคนเบิกทางให้
เพราะฉะนั้นก็คือเด็กไม่ได้ลำบากเกินไปนัก

แล้วก็มีคนประคองหลังคอยดันไปด้วย

ตอนแรกกังวลใจว่าเด็กไม่เคยดำน้ำไม่เคยว่ายน้ำ
อาจจะเกิดอาการแพนิกระหว่างอยู่ในน้ำดำน้ำนะ

ก็ต้องชื่นชมทีมที่เข้าไปสอนเด็กๆด้วยครับ

จะเรียนรู้ได้ก็คนที่มีวิชาความรู้
อีกอย่างหนึ่งเรื่องกำลังใจนะครับจิตใจเนี่ย
ก็ต้องให้ฮึกเหิมคือทุกคนต้องมีความมุ่งมั่นที่จะออก
อยู่ที่จิตวิทยาด้วยครับที่จะสอนเขาค่ะ

แต่ว่าแค่สักห้าสิบเมตรนะครับ

น้ำ อ่า ระดับนักดำน้ำเขาโผล่มาได้แค่ศีรษะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้มีครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าข้างในมีครับมีที่โผล่ได้ ซึ่งก็ดีเลยที่เราจะต้องอาจจะต้องเปลี่ยนถังเปลี่ยนอะไรตรงนี้เปลี่ยน อุปกรณ์ให้มีอากาศเพิ่มขึ้นเพราะ อืม ถ้าถึงจุดแบบนี้อืม
จะทำยังไงกับเด็กที่มาด้วย ก็ต้องดูการวิธีการออกก่อนนะครับว่าถ้าเขา
เขาออกแบบการก่อกันออกมา ก็โอเคก็ให้เด็ก ลอยคอขึ้นมาได้พัก แล้วค่อยมุดต่อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าใช้อุปกรณ์ที่เหมือนเหมือนที่ว่าต่างประเทศเขาส่งมาให้ใช้เนี่ย

อุปกรณ์ที่ส่งมาให้ใช้คืออะไรก็คือ หน้ากากหรือว่าอะไร
ล้ายโลบอะครับโลบหมายถึงว่าคล้ายๆไอ้ตัวแคปซูลที่ห่อเป็นผ้า
ใช่พี่ใหญ่ตอนนี้เขาแชร์กันในโซเชียล
ว่าเป็นเหมือนแบบเป็นห่อแล้วก็นอนมาในโรปในที่ห่อ

แต่ก็ยังไม่แน่นะครับอาจจะมาเครื่องบิน

เราไม่ได้ไปดูเขาทำงานตอนนี้
แล้วดำตามกันมาแต่วันนี้มันมีภาพเผยแพร่กันว่า
เหมือนแบบเป็นแคปซูลเป็นซอง
เจ้าหน้าที่สองคนก็แบกกันมา
อันนี้หรือเปล่าเด็กไม่ได้ดำน้ำแต่ว่านอนมาในนี้เลย
เหมือนแคปซูลของต่างประเทศที่เขาจะเสนอมาช่วยเราอะไรอย่างนี้
ภาพที่แชร์กันเป็นภาพจากต่างประเทศ
ที่เขาฝึกซ้อมกันในสระน้ำที่

ไม่ใช่ในสระครับในสถานที่ถ้ำเลยครับ
เนาะ ใช่ครับ ท่านผู้ชมที่แชร์

ทีนี้ท่านผู้ว่าบอกว่าพอเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้แล้วนะคะ

ที่ใช้ไปแล้วมันอะไรบ้างคะพี่ใหญ่

ส่วนมากการดำถ้ำเนี่ยส่วนมากจะใช้ไซส์เมาส์ซึ่งเป็นถังเล็ก

ยาวสองลูกซึ่งมันสามารถเปลี่ยนท่าได้เยอะ

เพราะการเรียนดำถ้ำเนี่ยการเรียนดำน้ำในถ้ำเนี่ย
มันก็ต้องใช้ถังไซเมาส์เข้าไปใช้ครับ

สมมุติพาออกมาสี่คนเท่ากับใช้ถังทั้งหมดสิบหกลูก

ก็อาจจะต้องใช้เด็กอีกลูกด้วยต่างหากด้วยครับ
นี่ต้องใช้เวลาขนาดไหนที่จะเติมเข้าไปคะ?
ถังนี้อัดถ้าอัดเครื่องประมาณทั้งสองร้อยลิตร
ผมก็น่าจะใช้สักสิบนาทีก็เติมได้แล้วครับต่อลูก
คือไอ้ขวดอากาศที่แขวนไว้ตามจุดเบสไลน์ตามเชือกเบสไลน์

เราเพื่อให้นักประดาน้ำเข้าไปไงฮะ

น่าจะเวลาเราเข้าไปครับ
เผื่อต้องใช้อากาศเปลืองอากาศหมดอย่างนี้

เพื่อจะเข้าไปให้ถึงข้างในแต่ได้ไม่เปลืองอากาศที่เราเข้าไปครับ

ทุกคนรวมทั้งเด็กด้วยที่ออกมาเนี่ย
ใช้ถังชุดเดียวใช่ไหม
อากาศชุดเดียวพอไหมอากาศชุดเดียวไหมที่อัดไปเนี่ย
อย่างไซส์เมาส์สองอันที่บอกว่านักประดาน้ำต่างชาติเขาใช้เนี่ย
สองอันเนี่ยมันดำได้
ได้ระยะทางที่จะต้องผ่านมาเนี่ยมันพอไหมคือ
คือเรียนให้ทราบว่าตรงนี้เด็ก
เด็กที่จะใช้อากาศน่าจะเป็นถังอากาศต่างหาก

โดยนักดำน้ำที่นำหน้าน่าจะผูกไว้ที่ตัว
เลยต่อสายยาวให้เด็กเกาะออกมา

ไว้เผื่อฉุกเฉิน เผื่อน้ำเผื่อน้ำเข้าเยอะถ้ำเข้าในถ้ำเยอะ
อะไรอย่างนี้ ไหว้ไปหาตรงนี้หยิบมาแล้วก็ไปสูดก่อนก็พักก่อนก็ยังได้
เพราะฉะนั้นที่เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์กันหลักก็คือ
เรื่องของชุดดำน้ำของแต่ละคนอย่างนี้หรือเปล่า

ใช่ครับจริงแล้วการเติมถังไม่ได้ยาก

แต่ว่าการดำออกมายาวเนี่ยจะต้องมีการพัก

ก็ที่ทราบว่ามาจากต่างประเทศสิบสามคน

แต่อีกสามคนเป็นผู้ประสานงานครับ

แล้วทีนี้ที่เหลืออีกเก้าคนที่รออยู่ที่เนินนมสาว

พี่ใหญ่คาดว่าพรุ่งนี้ถ้าลองประเมินกันดูนะ

เอ่อเราไม่ได้อยู่ในนั้นแต่ว่า
สถานการณ์ถ้าถ้าต้องบีบบังคับ

จริงแล้วถ้าอากาศบางเบาเนี่ยต้องรีบเอาออก
แต่ว่าตอนนี้เขาว่าพรุ่งนี้ถึงจะออก

มีการแก้ไขการเติมอากาศเข้าไป
การทิ้งช่วงระยะการดำออกมาเนี่ยค่ะ

สำหรับการช่วยแต่ละคนเพื่อความปลอดภัย

ที่ว่าเด็กชุดแรกออกมาแล้วก็ชุดที่สองออกมา

ครับ น่าทิ้งช่วงห่างกันประมาณสัก

หรือว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรมันเป็นปัจจัยอะไร
ที่จะ บอกได้ว่าเรามาพร้อมกันทีเดียวหมดเลยได้ไหมเก้าคนอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ว่าคนที่เข้าช่วยมีมีจำนวนกี่คน คน ที่พาเด็กออกมาเนี่ยมีจำนวนกี่คน ถ้าถ้าประกบหน้าประกบหลัง เรามีแต่ทีมต่างชาติพาออกมาเนี่ย อืม อ๋อ
ต้องใช้หนึ่งคนต่อสองใช่ไหมครับ ใช่ครับ
แต่ว่าต่างชาติมีสิบคนเนี่ยมันก็ช่วยได้แค่มาห้าคน

เท่ากับว่ายังไงเต็มที่ชุดนี้ก็ได้แค่ห้าคน

ถ้าชุดนี้ ไปช่วยห้าคนเสร็จปึ้ง
กลับไปช่วยอีกเลยได้ไหมไหวไหม
พักเหนื่อยด้วยแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์อัดอากาศเข้าใหม่

จากปากถ้ำคือโถงหนึ่ง

ถึงจุดบริเวณโถงสามก่อนถึงสามแยก
จากโถงสามจะต้องไปสามแยกอีกประมาณแปดร้อยเมตร

แค่โถงสามไอ้ปากถ้ำไปถึงโถงสามอะ
พี่ใหญ่ต้องทั้งเดินทั้งดำ
คือตอนตอนที่เราเข้าไปนะวันแรกนี่เรา

เรากว่าจะเข้าไปทำงานได้เนี่ยสี่วัน

เพราะว่าเขาจะให้ราชการทำก่อน
ซึ่งวันนั้นก็มีนักข่าวหลายสำนัก

คือผมก็อยากทำงานเพราะเขาเห็นหน้างานแล้วว่า

พอดีท่านอนุพงศ์เผาจินดามธหนึ่งมา

เขาจะเดินออกมาที่ถ้ำพี่เดินชนเลย

แต่ว่าด้วยกาดหลายคนผมไม่สามารถเข้าถึงท่านอนุพงศ์

ไปชนท่านอธิบดีท่านหนึ่ง อ่า

ท่านอธิบดีก็หันมาผมก็รายงานตัวท่านครับ

ผมมีความเชี่ยวชาญในการดำน้ำ

ให้เราแจกงานให้เรา
ซึ่งณเวลานั้นท่านนายอำเภอก็บอก
หัวหน้าทหารที่อยู่ข้างในถ้ำว่า
ถ้ามีงานอะไรก็ให้เรียกผมเข้าไป
ถามทีมซิลเราเป็นคนทีมช่วย support ทีมซิล
นะครับณวันนั้นเราก็เลยได้ทำงาน
ปากโถงถ้ำโถงหนึ่งไปถึงโถงสาม

โดยเราต้องสะพายชุดดำน้ำเสร็จแล้ว

ซึ่งเราลำบากมากเหนื่อย
เสร็จแล้วต้องดำน้ำอีกสามอีกสามอีกสามช่วง

โถงหนึ่งถึงโถงสามที่บอกตอนนี้น้ำแห้งแล้วเดินอย่างเดียวเดินได้

ถ้าเดินก็ประมาณสักสองชั่วโมง
แสดงว่าทีมหมูป่าทุกคนเนี่ย
จากดำแล้วก็ต้องเดินด้วย

แต่ผมว่าถ้าโถงสามน่าจะมีเปรย์

ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตามรายทางรับเป็นช่วง

ดำน้ำก็คือไปด้วยกันถึงเวลาดำน้ำช่วยในน้ำ

ใช่บนบกนี่มีเจ้าที่คอยรับเปรย์รับอะไรส่งเป็นช่วง

ถ้าดำขนาดนี้แล้วเขาจะมาเดินต่อไหวเหรอ?
เพราะว่าบางช่วงมันจะมีเนินประมาณสักเก้าสิบองศาที่เราต้องส่งลงมา

อย่างต้องระวังไอ้ที่หินงอกหินย้อยชนหัวเรา

ระหว่างรอภารกิจครั้งต่อไปนะคะอีกเก้าคนที่รออยู่

วิธีการฝึกเล่าให้ฟังเราอยากเห็นภาพอะค่ะว่าเวลาฝึก

น่าจะฝึกกันสองแบบนะครับอาจจะใช้ใช้แบบคาบ
คือคือเมาส์เมาส์พีชที่เราคาบเนี่ย
ที่เราใช้แบบสกูบ้าธรรมดาเนี่ยไม่ได้ใช้ full face เนี่ย
อาจจะฝึกแบบคาบด้วยเผื่อไว้

ระยะทางใกล้ๆห้าเมตรสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ย
ที่มืดอย่างนี้ผมว่าผมว่าน่าจะทำแบบนั้น
เนินนมสาวมันมีน้ำให้ฝึกดำเหรอพี่ใหญ่
หรือว่ามันก็ยังท่วมสูงอยู่หรือยังไง?

ยังมีน้ำอยู่ ซึ่งเป็นการฝึกได้อืม
แต่ถามผมไม่รู้ว่าห้องนั้นกว้างขนาดไหน
การที่เราขับถ่ายไปกินออกมาแล้วต้องขับถ่าย
การเก็บสิ่งปฏิกูลต่างไม่รู้เก็บยังไง

คนที่ไปอัดอากาศก็คิดว่าเราไปว่าเขาว่าอากาศไม่ดีอะไรอย่างนี้ผม
ผมพูดในรายการนี้เลยว่าผมไม่ได้ว่าใครนะครับ
คือผมก่อนที่ผมกลับมาเนี่ยทางข้างในเนี่ยบอกว่าอากาศ
มีอากาศบางถังที่เหม็น นะครับ
แล้วก็ถังอาจจะเป็นที่เอามาช่วงแรกก่อน

เพราะตอนนั้นถังที่รับบริจาคมาอีกสามร้อยกว่าใบยังไม่ได้มา

ที่ว่าอากาศเราไม่ได้มาร์กไว้ว่าเฮ้ยอัดวันนี้เวลานี้
กี่เดือนแล้วอะไรเนี่ยแล้วเอามาใช้ก็อาจเป็นอากาศเหม็น
มันมีอายุเท่าไหร่คะอากาศที่อัดอยู่ในถังเนี่ย
จริงแล้วไม่ควรเกินสามเดือนครับ
แต่บางทีเราก็รับบริจาคมาจากที่นู่นที่นี่

ตอนที่อยู่ที่นั่นก็คือใครมีถังอากาศก็ไปรวบรวมไว้หมด
ให้ไปกองไว้ตรงนั้นหมดเพราะตอนนั้นถังอากาศไม่พอใช้

ไม่ได้อัดหน้างานตอนหลังถึงยังมีเครื่องมาอัดอากาศหน้างาน
คือถ้าอัดอากาศหน้างานเนี่ย

แต่ว่าถังที่รวบรวมมาตอนแรกเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันเวียนไปใช้ให้ใครบ้างใช่ไหม

กลัวว่าเดี๋ยวเอาง่ายเนี่ย

เกิดไปได้ถังเก่าอากาศเก่ามา

ใช่ครับเพราะการที่ลำเลียงถังอากาศเข้าไป

ตอนเราเข้าไปอยู่ได้ประมาณสักสิบกว่าลูก
ตรงนั้นซึ่งเขาก็ต้องใช้ครับ
ค่ะ ดังนั้นหลังจากนี้ค่ะอีกเก้าคนที่เหลืออยู่

วันนี้ก็ถือว่าเร็วกว่าที่คาดแล้วนะคะ

มีถังสแปรไว้นะครับไม่ได้เอามาแค่ ชุดหนึ่งต่อคนหนึ่ง
ผมว่าพรุ่งนี้น่าจะออกมาหมดนะครับ

ระหว่างเรื่องของฝนตกแล้วเดี๋ยวน้ำจะมาเติมในถ้ำ
ปัจจัยอื่นพี่ใหญ่ห่วงอะไรที่สุด

ในสถานการณ์ที่ทั้งเก้าคนยังอยู่ที่เนินนมสาว
แต่ว่าเราต้องดูในโถงก่อนว่าที่ตอนนี้เนินนมสาวที่เด็กอยู่เนี่ย
มันมีร่องรอยน้ำท่วมมิดถ้ำไหมมิด โถงไหม ค่ะ
ซึ่งถ้ามันมิดเนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวนั้นต้องท่วมอีก
เพราะฉะนั้นเราต้องประเมินตรงนี้ก่อน
แต่ว่าถ้าเรารีบเอาออกมายิ่งดี
ยิ่งช้าช่วงนี้ฝนตกเมื่อวานก็ตก

ซึ่งเราห่วงเรื่องน้ำด้วย

เพราะว่าการที่อยู่ข้างในเยอะเนี่ย
การหายใจเอาออกซิเจนเข้าไปแล้ว

ตอนเด็กอยู่สิบสามคนโอเคพออยู่
แต่ว่าทีมที่เข้าไปช่วยเหลือหลายคนเนี่ยผมว่าอากาศ

ที่เป็นถ้ำแล้วมีน้ำท่วมอย่างนี้เนี่ย

จริงมันมีหลักสูตรมีการสอนอยู่ที่แถว

ก็เลยจะเห็นว่าคนที่มาช่วยก็มาจากต่างชาติ

ใช่เพราะว่าจริงแล้วพวกเราก็ทำถ้ำอยู่

แต่เราไปแข่งประกวดการประกอบไซส์เมาส์
เวลามีงานประกวดต่างเนี่ย
ซึ่งที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิติ์ปีที่แล้ว

ประกอบไซเมาส์เราก็มาใช้
มันก็คือถังที่ชาวต่างชาติเขาใช้ใช่ไหม

ใช่ครับสองลูกยาว เล็กๆ สองลูก
คบ แล้วอากาศมันจะพอเหรอพี่ใหญ่สองลูกยาวๆเล็กๆแคบๆ
จริงๆอากาศก็ เนื้ออากาศเนื้ออากาศก็พอกันนะครับ มันได้ กี่ชั่วโมง อื
ยิงสองถังด้วยส่วนหน่วยซิลที่ใช้ถังเดียว ครับ
ฝรั่งใช้สองถังต่างชาติใช้สองถังเหนืออากาศได้มากกว่าได้นานกว่า

ถังตัวนี้น่าจะได้ประมาณสองชั่วโมงได้

แล้วถังเดียวที่นักดำน้ำใช้ที่เราเห็น
ถังเดียวก็น้ำตื้นแบบนี้น่าจะได้ประมาณสักชั่วโมง

แต่ถ้าตื่นเต้นเนี่ยหายใจหอบถี่เนี่ย

ค่ะทำยังไงให้ไม่ตื่นเต้นนะพี่ใหญ่
เป็นห่วงไงเป็นห่วงว่าอ้าวมันต้องตื่นเต้นเนอะ

มันต้อง ต้องฝึกกันยังไงให้มันไม่ตื่นเต้นเวลาแบบดำน้ำออกมา

อยู่ที่จิตวิทยาด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้น้องคนนี้มันยังทำได้

ซึ่งมันก็เป็นจริงอะครับเพราะเด็กอายุสิบขวบก็มาเรียนดำน้ำได้

ซึ่งน้องคนนี้อายุสิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้ากันแล้วเนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดอยู่คนเดียวเนี่ย
ผมว่าถ้าปลุกเล้าจิตใจจิตวิทยาดีๆน้องก็จะไม่ตื่นเต้น

จะมีการซ้อมข้างในให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยพาออก
แล้วแบบนี้พอโอ้โหปลอดภัยสี่คนถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว

ข้างในน่าจะรู้แล้วว่าน้องออกมาถึงแล้ว

แต่จริงแล้วทุกคนก็อยากออกให้เร็วที่สุดนะครับ
คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงพี่น้องกันแล้วอะครับ

ใช่ค่ะแต่พี่ใหญ่ยังอยู่กับเรานะยาว นะครับ

จะได้คอยให้ข้อมูลกันด้วยเรื่องของการดำน้ำเส้นทางต่างภายในถ้ำนะฮะ
วันนี้เราก็พาพี่ใหญ่มาแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักไว้ก่อนด้วยนะครับ
รายการพิเศษในช่วงต่างจะได้ให้ข้อมูลกันต่อ